ทีนี้ถามคุณผู้ชมกับทั้งสองท่านเชื่อเรื่องของการล้มมวยไหมคะ?
ผมเชื่อ มี มี ใช่ป่ะมีใช่ไหม ถ้าถามเซียนมวยเขาก็บอกว่ามี
คุณผู้ชมล่าสุดมีจริงเพราะว่าฝ่ายที่รับค่าจ้างไปล้มมวยเนี่ย
เขายอมรับแล้วเปิดปากแล้วว่าได้ค่าจ้างสองแสนบาทนะคะ
กลับไปเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคมที่ผ่านมาค่ะ
มีการแข่งขันศึกมวยไทยเจ็ดสีนะคะจริงเนี่ยเริ่มต่อยกันตั้งแต่ สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
การแข่งขันกันก็เป็นไปตามปกติทั้งหกคู่

คู่เอกเนี่ยเป็นการพบกันระหว่างมหามงคลมุฟออนเชียงใหม่ฝ่ายแดง
พบกับซ้ายมงคลฟอร์ดพยักษ์แดนเหนือฝ่ายน้ำเงินในพิกัดร้อยสามสิบเอ็ดปอนด์ ครับ
แล้วก็สุดท้ายเป็นมหามงคลนะที่ออกอาวุธ ชนะคะแนนได้อย่างสูสีค่ะ
หลังจบการชกมหามงคลผู้ชนะใช่ไหมได้รับเงินอัดฉีดทันทีห้าหมื่นบาท
อันนี้นะนี่นะคนชนะนะมหามงคลกางเกงแดงนะ
ใช่ค่ะส่วนผู้แพ้เนี่ยก็เป็นซ้ายมงคลฝ่ายน้ำเงินนะคะ
ทีนี้ผู้แพ้อย่างซ้ายมงคลถูกสจโต้งปราจีนแล้วก็ทีมงาน
เรียกเข้าไปสอบในห้องสอบสวนยกใหญ่เลยนะคะ
หลังจากที่มีการตั้งข้อสังเกตว่าเจ้าตัวเนี่ยชกผิดฟอร์มไปเยอะมาก
ชกผิดฟอร์มไปเยอะมากเลยนะคะแต่ตอนนั้นปฏิเสธ
ก่อนที่จะถูกปล่อยตัวออกมาซึ่งตอนแรกเนี่ยนะคะ
ตอนที่มีการพูดคุยกันสักถามฝ่ายซ้ายมงคลเนี่ย
เจ้าตัวยืนยันนะชกเต็มที่ไม่มีอะไรเป็นเลขใน
ไม่มีอะไรเป็นพิรุษบริสุทธิ์ใจล้านเปอร์เซ็นต์ในการต่อยศึก
มวยไทยเจ็ดสีครั้งนี้ซึ่งเป็นคู่เอกด้วยลองฟังจากเจ้าตัวค่ะ วันนี้เขาบอกชกผิดฟอร์มเพราะอะไร ไม่ได้ออกจากห้องแต่ว่าคิดว่าเราต่อยเต็มที่ป่ะ เต็มที่ครับ เต็มที่ใช่ไหม แต่ว่าเห็นเข้าห้องสอบสวนเขาบอกเขาบอกว่าเราต่อยผิดฟอร์ม คิดว่าเป็นเพราะอะไรรู้ไหม
สังเกตไหมคะตอนที่มีการถามเนี่ยเจ้าตัวหลบสายตา หลบสายตาไม่กล้าสบตานะคะ ครับ
คือตอนแรกเนี่ยถามบอกว่าผมทำเต็มที่แล้ว แต่คนก็ตั้งข้อสังเกตแต่คุณชกผิดฟอร์มไปเยอะนะ
โอ้ยคนดูมวยอะ หรือพี่เลี้ยงหรือคนดูมวยเจ็ดสีคนดูทั่วประเทศนะ
แล้วยิ่งเป็นคู่เอกด้วยนะ คนเขาดูรู้
สุดท้ายเจ้าตัวยอมรับสารภาพบอกว่าล้มมวยจริง
ได้รับค่าจ้างล้มมวยเป็นจำนวนเงินสองแสนบาท
จากเซียนมวยต่อเต่าแถวปากน้ำ อ่า
โดยทางทีมงานและสจโต้งปราจีนบอกว่า
จริงแล้วก่อนหน้านี้พวกสจโต้งเขาก็มีการอัดฉีดเงินไปแล้วนะ

ทำไมทำไมซ้ายมงคลทำไมถึงไม่กลับใจ
คุณไปรับค่าจ้างลงมวยมาสองแสนบาท
สุดท้ายเนี่ยดูสิคะมันเป็นเรื่องแบบนี้

จ้างล้มมวยอีกห้าแสนบาท

เพราะพี่ชายของเขาถูกจับเป็นตัวประกัน

มันมีหลายแง่มุมคุณผู้ชมวงการมวย
นะครับมันไม่ใช่แค่เรื่องเงินบางทีโอ้โห

มันมีอะไรซับอะไรซ้อนเยอะนะในวงการนี้
เราเป็นคนนอกบางทีเราไม่รู้หรอกนะคะ
แล้วจะบอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าเรื่องนี้ดูท่าแล้วไม่น่าจะจบง่าย
เพราะว่าเดชเพชรสีทองฟาร์มนะซึ่งเป็นผู้ดูแลซ้ายมงคล
ได้มีการออกมาโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
บอกว่าเซียนมวยต่อเต่าไม่ใช่คนอื่นไกลเมื่อสักครู่
ซ้ายมงคลเอ่ยชื่อไปแล้ว พูดชื่อมาแล้ว
คือเขาบอกว่าหลานหลานของเซียนมวยต่อเต่า
ก็เอามาฝากซ้อมกับที่ค่ายของเดชเพชรสีทองฟาร์ม
ไม่น่าจะมาทำกันแบบนี้เสียแรงที่ยกมือไหว้
ถ้าคิดว่าตัวเองบริสุทธิ์มาเจอกันที่กองปราบได้เลย
แต่บอกตรงนี้นะเดชเพชรสีทองฟาร์มบอกว่าบอกไว้ตรงนี้เลยนะ
เรื่องนี้ไม่ยอมจบง่ายแน่จะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดค่ะ
โอ้โหเรื่องนี้คุณผู้ชมมันเป็นเรื่องของหลายอย่าง
เรื่องของศักดิ์ศรีของนักกีฬานะครับศักดิ์ศรีของนักกีฬา
แล้วเรื่องของ การล้มมวยเนี่ยมันไม่ใช่แค่นะครับเกิดความข้อสงสัยในในสังเวียนเท่านั้น
ผิดกฎหมายนะ ผิดกฎหมายนะ ใช่ สำคัญด้วย
ถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่ใช่แฟนมวยแนะนำเลยนะ
มันเป็นซีรีส์ ของไทยนี่แหละ เออเรื่องราวเป็นไงเล่าย่อๆดิ
เขาเล่าเกี่ยวกับวงการมวยว่าทำไมถึงตกต่ำทำไมถึงไม่ไปถึงไหน
เขาเล่าหลายมุมทั้งมุมของเซียนมวยมีส่วนยังไง
มุมของนักมวยเองนักมวยที่เขาซ้อมมาตั้งแต่เด็กเนี่ยนะมีส่วนยังไง
กรรมการโปรโมเตอร์ เจ้าของค่ายเจ้าของสนาม
ทุกภาคส่วนมีส่วนในการทำให้วงการมวยไทย มันไปไม่ถึงไหน ตกต่ำ
อันนี้มันน่าจะอะไรนะถ้าภาษาอังกฤษเขาคือ
ก็คือสร้างจากเรื่องจริงนะฮะเมื่อกี้ดัจจริตพูดภาษาอังกฤษหน่อย
เพราะเวลาเขาขึ้นเวลาไปฉายเมืองนอกเขาจะขึ้น
ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงนะคุณดูในแง่มุมเนี่ยที่มันเกิดขึ้น
แล้วมันก็ไม่ใช่เฉพาะมวยอย่างเดียวหรือเปล่าใช่ไหม

อย่าไปทำครับนะฮะเสียวิชาชีพหมด